ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของแม่ลูกคู่นี้กันหน่อยดีกว่า
สำหรับคุณแม่ศรีริต้านั่นเองนะคะ
กับน้องกวินตอนนี้โอ้โหวัยแบบว่าน่ารักมากน่ารักมากจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเรื่องบ้านนี้นะคะในการทำคอนเทนต์เนี่ยยืนหนึ่งอยู่เหมือนกัน
ต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะเรื่องแฟชั่นนี่
ละลายใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วค่ะ
ล่าสุดนี้เลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
แล้วคือแต่งเต็มมากนะคะ
ส่วนน้องกวินไม่ใช่เจ้าชายค่ะเป็นคนแคระ
แม่ริต้าก็แต่งให้ส่วนแม่นี่นะคะแต่งเป็นอะไรก็สวยลงตัวไปหมดเลย
น้องกวินรู้งานนะคุณให้ความร่วมมือทำอะไรรู้ไหม
จับวางตรงไหนอยู่กับที่และโดยปกตินี่นะเจ้าชายต้องมาจุมพิษใช่ไหม
งานนี้ไม่มีเจ้าชายเจ้าชายน่าจะถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะ
ต้องให้คนแคละมาจุมพิษจุมพิษปุ๊บเป็นไงอ้าวเจ้าหญิงตื่นมา
หลังจากนั้นคนแคระกินแอปเปิ้ลอ้าวตายซะเองเออเป็นไง
โดนพิษ ใช่ เลย
น่ารักมากเลยนะฮะจากชุดนี้มาดูต่อกันที่แฟชั่นก่อนหน้านี้หน่อย
น้องกวินเขารับบทเป็นเด็กร้านกาแฟนี่เป็นไง
แม่กี้จะได้ตาสว่างมาแบบครบเซตเลยทั้งหมวกทั้งชุดเอี๊ยม
แล้วก็มีป้ายแขวนชื่อหน้าอกด้วยนะคะพนักงานคนนี้น่ารักมาก
พ่อแม่เขาขนพร็อปมาให้ถ่ายรูปกันเยอะเลย
อยากรู้เหมือนกันคุณค่ะว่าสองมือน้อยของน้องกวินเนี่ยจะเสิร์ฟได้ทีละกี่เมนูค่ะ
รับเบอร์เกอร์ไหมครับเฟรนด์ไฟล์ไหมจ๊ะพี่
ร่าเริงสุดเลยนะหัวเราะเอิ๊กอาร์กด้วยนะฮะ
แต่พูดก็พูดนะคุณผู้ชมในการจับลูกแต่งตัวเนี่ย
มันคือความสุขอย่างหนึ่งของการเป็นพ่อเป็นแม่
แต่ลูกจะมีความสุขนั้นไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ทำไมต้องหันมามองทางนี้ด้วย นี่แหละ
คุณไงน่าสงสารโดนจับแต่งตัวทุกวัน

แต่เห็นออกมาแบบนี้แล้วก็มันน่ารักจริง

อยากรู้ว่าคุณแม่เขาไปเอฟชุดที่ไหนอะ